ถึงข่าวนี้อุกอาจที่โปรยไป

ไปมีเรื่องกับผู้ชายรุ่นลูก

มาดักยิงนะฮะคู่กรณีเสียชีวิตที่หน้าบ้านครับ
หัวหัว
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

คำนวณคุ้มวงหรือว่าจ่าน้อยอายุห้าสิบแปด
จากนั้นผู้ชายเสื้อสีน้ำตาล
นั่งมาเบาะฝั่งผู้โดยสารเปิดประตูมายิงครับ
คนขับใส่เสื้อสีเขียวลงมายิงหัวมาเลยลูก

ไล่กันไปไล่กันมาจนยิงนัดที่เจ็ดฮะ
ยังไม่หนำใจนะสั่งให้ยิงอีกคุณผู้ชมก็ได้ยิน
แล้วทั้งคู่ก็ขับรถหนีไปฮะ

มองออกมาจากในบ้านด้วยความตกใจ
ทำอะไรไม่ถูกกลัวจะโดนยิงไปด้วย นี่ที่ตำบลเกาะจันทร์อำเภอกเกาะจันทร์
จังหวัดชนบุรีนะครับตำรวจนะครับไปตรวจสอบสภาพศพจ่าน้อยถูกยิง
เข้าสี่นัดเข้าตรงไหนบ้าง หน้าอกกลางหลังรักแร้แล้วก็ขมับขวา
ทะลุศีรษะโอ้โห ผู้ก่อเหตุเป็นพ่อลูกกันครับ
คนยิงคือสิบตรี นะฮะปริญชวัฒน์ ชวดนุชหรือว่าชื่อฝุ่น
ฝุ่นนี้อายุสามสิบเป็นลูกชายของร้อยตรีนพชัยชวดนุษย์
หรือว่าหมวดนพชัยอายุหกสิบเอ็ดคนเสื้อสีเขียวนะ
ที่เป็นคนสั่งบอกยิงหัวเลยลูกยิงหัวเลยลูกนั่นน่ะ
พันธุ์ตำรวจโทปราการบุญเทศท่านรองผู้กำกับการสอบสวน
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าสาเหตุเกิดจากจาน้อยผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไปมีเรื่องกับในฝุ่นนะครับในฝุ่นคนลูกอะนะ
ทำให้พ่อลูกมาดักรอสบโอกาสยิงครับ
ลงมือยิงเลยทั้งคู่หนีไปฮะตอนนี้ตำรวจขอสารอนุมัติหมายจับแล้ว
ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุบ้านมีแต่เมียอยู่ฮะนะครับ
เมียของในฝุ่นเมียของลูกนะแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่ตามลำพัง
บอกว่าติดต่อสามีไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานรวมถึงพ่อสามีด้วยนะครับ
สามีไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย ขณะที่นางสิรินภาชวดนุชอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นภรรยาของคนพ่อก็คือหมวดนพชัยนะครับ
และเป็นแม่ของในฝุ่นเล่าบอกว่าเมื่อวานบ่ายสามโมงครับ
โทรศัพท์สั่งให้สามีซื้อของ นั่นแหละเป็นการคุยกันครั้งสุดท้าย
ตำรวจจะเข้ามาตรวจสอบที่บ้านตอนสองทุ่มถึงรู้ว่าสามีกับลูกไปก่อเหตุมาแล้ว
จริงจริงสองครอบครัวรู้จักกันดี เพราะเธอเนี่ยเคยกู้ยืมเงินนะฮะ
แล้วจ่าน้อยก็เคยช่วยเหลือครอบครัวมาหลายครั้งแล้ว ปัจจุบันนางสิรินภา
เนี่ยยังติดหนี้จ่าน้อยอยู่เลยตั้งห้าหมื่นบาท
เธอบอกว่าถ้าขายบ้านหลังนี้ได้จะเอาไปใช้หนี้จ่าน้อย
กระทั่งกระทั่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับจ่าน้อยกับในฝุ่นลูกชายเนี่ย
มีปัญหาต่อยกัน ต่อยกันแล้วยังไงต่อแม่แม่เล่าหน่อย

ก็หมวดนบไอ้หมวดน้อยที่ตีต่อยที่ตายเนี่ย
ต่อยก่อนที่ว่าจะยิงเนี่ย ใช่ เมื่อวานเลยป่ะคะ อาทิตย์ที่แล้ว เรื่องเรื่องที่ว่ายืมเงินด้วยป่ะ มัวน้อย

เลยเหรอลูก เขาก็บอกว่าถ้า
คงก็ห้ามเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยห้ามไว้ ตอนแรกคิดว่า

น่าจะใช่เขาคงคิดว่าหยามเกียรติเขา
ครั้งสุดท้ายให้แม่เล่าจริงไหมว่า ไม่รู้นะ
เล่าให้แม่ฟังสุดท้ายว่าหมวดน้อยเอาปืนไปจี้มันเลย
บ้าน โอ้วันไหนคะ?
นางสิรินภาเนี่ยนะครับบอกว่า จนถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้